เป็นคนโชคดีดวงเห็ง
ได้มอไซค์ได้ทองล้านเนี่ยโอ้โห

บางคนเขาได้แล้วเขาเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพ

คาราบาลแน่นอนคาราบาลครับ

เขาแจกแล้วแจกจริงแล้วแจกต่อ
อ่าแจกต่อเนื่องเลยนะครับ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองนะครับ
ผู้โชคดีโอ้โหบอกกันเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
จะเอาไปลงทุนไปต่อยอด

แล้วตอนนี้บอกเลยว่าเศรษฐีหน้า

แจกกันเนี่ยโอ้โหทองล้านค่ะทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ไม่ใช่แค่นั้นยังมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างนี้
เป็นมอเตอร์ไซค์นิวคลิกหนึ่งสองห้า แล้วตกแต่งนะเป็นสไตล์แบบ ครับ
คาราบาลแดงนะแจกกันเนี่ยหนึ่งร้อยคันคิดดูสิ
รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกว่าแปดล้านบาทแล้วอะค่ะ
เห็นของรางวัลตั้งอยู่ด้านข้างแบบนี้แล้วอยากจะได้ใช่ไหม
ส่งกันยังคะส่งกันหรือยังเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้
ฝาเดียวก็เปลี่ยนชีวิตได้มาดูทำยังไงบ้างกติกาเนี่ยนะคะ
เขียนบีบส่งเอาเอาอะไรก่อนเอาคาราบาลก่อนละ
กันสำหรับใครที่ดื่มคาราบาลแล้วเนี่ยนะคะ
คาราบาลแดงเนี่ยก็เก็บฝาเอาไว้เอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือพับ
แล้วก็ใส่ในฝาคาราบาลแดงบีบให้แน่นส่วนคันโซคูณสองค่ะ
เขียนคำว่าตับลงในเศษกระดาษเขียนชื่อนามสกุล
แล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์พับแล้วใส่ในฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่น
ส่งมาได้เลย ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่
หนึ่งสามศูนย์ หรือจะไปส่งที่ร้านชิงโชคก็ได้นะคะ
ส่งที่กล่องชิงโชคร้านซีเจมอร์ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการแจกกันทุกวันนะคะ
ติดตามประกาศผลได้ทุกวันเหมือนกันตอนเก้าโมงครึ่งในรายการตลอดข่าว
ส่งมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
จะดื่มอย่างอื่นมาแล้วขึ้นราคาไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
แต่เครื่องดื่มคาราบาลแดงเท่าเดิมสิบบาทครับ
รวมไปถึงเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
ซึ่งมีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนและสารสกัดขมิ้นชันครับ
อร่อยสดชื่นซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ร้านค้าใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับมีหมดเลย
เศรษฐีทองล้านหน้าใหม่จะเป็นใครเนี่ยทุกคนที่ส่งมามีโอกาสเป็นเศรษฐีนะครับ
จับแจกล้านที่สองใกล้แล้วนะหนึ่งกรกฎาคมนี้ครับ
รีบส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ